เหตุการณ์นี้คนเจ็บก็หนักเหมือนกันเป็นตายเท่ากันเหมือนกันที่หลังสวนจังหวัดชุมพรค่ะมีคนถูกแทงนะคะด้วยเหล็กขูดชาร์ปจนอาการสาหัสนะคะคือตำรวจเนี่ยจับคนก่อเหตุได้คนก่อเหตุเขาอ้างว่าคือเขาเป็นคนดูแลความเรียบร้อยของโรงงาน มีคนงานต่างด้าวเข้ามาในโรงงานอืม ชวนกันมาทั้งๆที่ไม่ได้ทำงานอยู่ที่นี่ เขาก็ ครับ
เข้าไปห้ามเข้าไปเตือนแต่ว่าแรงงานต่างด้าวกลุ่มนี้ท้าทายกล้าไหมกล้าไหมเขาอ้างแบบนี้นะ ก็เลยโมโห รุมชกต่อยกันสุดท้ายคว้าเหล็กขูดชาร์ปแทงเข้าไปเขาบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะเมื่อคืนนี้ค่ะตำรวจสภ.ครับ หลังสวนไปตรวจสอบนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นในตำบลวังตะกออำเภอหลังสวนริมถนนสายเอเชียสี่สิบเอ็ด ตอนที่ไปถึงมีเหล็กขูดชาร์ปดัดแปลงไขควงสองด้ามหล่นอยู่ก็มีร่องรอยการต่อสู้กันนั่นแหละมีพลเมือง

พาเพื่อนที่เป็นคนงานต่างด้าวเหมือนกันเข้ามาในโรงงานซึ่งทั้งคู่ก็ไม่ได้ทำงานในโรงงานนี้ นายสมศักดิ์บอกว่าเขาก็เข้าไปห้ามไม่ให้เข้ามา บอกว่าคนภายนอกเข้าไม่ได้นะ แต่นายแอร์พูดท้าทายเขาพูดว่ากล้าไหมกล้าไหมนี่ค่ะ แล้วเขาอ้างว่าแรงงานต่างด้าวทั้งสองคนนี้ เข้ามาหาเรื่องเขาก่อนเขาก็เลยกระโดดชกนายแอร์ทีนี้แหละสู้กัน ด้วยความ
ก็เลยไปเอาเหล็กขูดชาร์ปที่พกไว้เนี่ยค่ะแทงไปกลางอกในแอร์สามครั้งแล้วก็แทงเข้าที่สีข้างด้านขวาอีกสองครั้ง จนในแอร์ทรุดลงไปกับพื้นค่ะครับ
ส่วนคนเจ็บนะคะเพื่อนร่วมงานที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เรียกรถพยาบาลนำตัวส่งโรงพยาบาลหลังสวนอย่างที่บอกคุณผู้ชมตั้งแต่ต้นว่าอาการหนักเลยนะคะสาหัสเป็นตายเท่ากัน

ตำรวจก็คุมตัวนายสมศักดิ์ผู้ก่อเหตุไปดำเนินคดีตั้งข้อหาหนักพยายามฆ่านะคะแต่ก็ต้องรอดูอาการคนเจ็บอีกนะคะว่าโอ้โหอาการจะขนาดไหนก็ดำเนินคดีคนก่อเหตุตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปอะค่ะ